ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

แหมรูปมีเยอะแยะต้องเข้าใจเอารูปลงอวยพรดีดีเนาะ
อยากให้แกะโชว์จังเลยอยากเห็น

น้องจีน่านะครับก็เด็กน้อยวัยขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับ

นะฮะสี่วันก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ
สภาพน้องเองก็ มีร่องรอยบาดแผลนิดหน่อยบนใบหน้าไม่ไม่เยอะมากมายนะครับ
แล้วก็แต่น่าจะมีอาการอ่อนเพลีย อืมน่าจะมีอาการอ่อนเพลียนะฮะ อืม
แล้วก็เหมือนกับมีอาการแบบตาลอยนิดนึง
เนี่ยนะครับเป็นนาทีที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปเจอนะครับ
วันอยู่ได้ยังไงเนอะเก่งมากเลยนะ
คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะไปเกิดขึ้น ที่เอ่อเป็นเหมือนกับเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่ง เอ่ออยู่ที่แม่แตง นะฮะ เนี่ยครับอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์นะครับ โหตัวเล็กนิดเดียว
ที่ ตัวน้องเนี่ยถูกนำตัวออกมานะครับ เนี่ยนะครับ คือที่น้องหายไปหรือน้องอยู่เนี่ยนะครับ
ก็ชื่อว่าหมู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับอยู่ที่หมู่สิบเก้านะฮะ
ตำบลอินทขินที่แม่แตงเชียงใหม่เนี่ยแหละครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้ตอนที่น้องหายไปเนี่ยนะครับ
ก็มีบุคคลที่ต้องสงสัยคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเพื่อนบ้านชื่อว่าในเสี่ยว
จริงแล้วในเสี่ยวเนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งเขาชื่อว่าอาผะ อืมเป็นคนต่างด้าว
อ่าเขาเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นชาวอาข่า นะฮะเป็นอาข่านะครับ
ในจังหวะนั้นเองเนี่ยนะครับคือตัวพ่อเองเนี่ยนะฮะกำลังพ่อของน้องสองคนเนี่ยนะ
ก็กำลังที่จะเอาขยะเนี่ยไปทิ้งนะครับแล้วก็เดินสวนกับชายคนนี้เนี่ยนะฮะ
ที่ว่าชื่ออภะหรือว่าในเสี่ยว แล้วก็ตัวพี่ชายของน้องเนี่ยวัยสี่ขวบก็เล่นกับน้องอยู่หน้าบ้าน
ปรากฏหลังจากนั้นล่ะครับก็คือในเสี่ยวคนนี้เนี่ยนะฮะมาเอาตัวน้องไป
ปกติแล้วเนี่ยจีน่าเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยให้ใครอุ้ม แต่ว่าด้วยความที่เป็นอภะหรือว่าในเสี่ยวคนเนี้ย นะ
คือค่อนข้างจะสนิทสนมแล้วก็รู้จักกับทางที่บ้านเป็นอย่างดี
เพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ประมาณสักสองปีนะครับแล้วเขาก็ไปสนิทกับทางพ่อของน้องเนี่ยแหละฮะ
เพราะว่าเป็นชาวอาขาเหมือนกัน นี่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเอ่อ พอน้องหายไปเนี่ย
ปรากฏว่าอาขาเนี่ยเขาก็หายจากหมู่บ้านไปในคืนนั้นหาไม่เจอมาปรากฏตัวอีกทีคือตอนเช้า
ก็มีชาวบ้านชาวช่องเขาก็สงสัยเพราะเพราะว่าไอ้เจ้าอาเสี่ยวคนนี้หรืออาผะคนนี้
เป็นคนที่ขี้เมาขี้เหล้าอันนี้ตอนเช้าเขาก็ไปคุยกับทางลูกชาย
ของทางฝั่ง อาเสี่ยวปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขา ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องคนนี้เขาไม่รู้เรื่องนะอ่า
ตอนแรกทางฝั่งของ อาเสี่ยวเนี่ยหรืออาผะเนี่ยเขาก็ปฏิเสธทุกอย่างเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้นะคนนี้เป็นนี่คนนี้คนนี้เสื้อแดงคนนี้ นี่ คนนี้คือเสี่ยวหรืออาผะ
เนี่ยนะครับ เมื่อเช้านี้ครับตำรวจเองเนี่ยก็บอกว่าเขายอมรับสารภาพ
แล้วหลังจากที่มีการ สอบปากคำมาแบบโอ้โหหลายชั่วโมงเป็นวันน่ะนะฮะ
ชื่ออภะ เสร็จปุ๊บปรากฏว่า เขาบอกเอาน้องเนี่ยไปทิ้งไว้
แล้วก็เอากล้วยเนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยวางไว้ให้นะครับ

แล้วทำไมถึงต้องทำแบบนี้อภะก็บอกว่า เขาเนี่ยฝัน
เขาฝันว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยนะฮะให้เอาเด็กคนนี้คือจีน่าเนี่ยไปไว้บนนั้น
เขาก็เลยบอกว่าเขาเอาน้องเนี่ยไปวางไว้ที่หน้าผาไม่ใช่หน้าหน้าถ้ำแล้วเขาก็กลับออกมา
ตำรวจก็ไปดูนะครับปรากฏถ้ำเนี่ยมันมีอยู่สองถ้ำ
ถ้ำหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยเดินเข้าไปไม่ได้ อีกถ้ำหนึ่งเนี่ยคือเข้าไปได้
แต่เขาก็เข้าไปดูเขาบอกว่ามันไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีร่องรอยของน้อง
ก็เลยกลับมาถามทางอภะนี่อีกทีบอกว่าเอ๊ะมันไม่มีนะ
คือปิดบังอะไรหรือเปล่าอาผะก็เปลี่ยนคำให้การอีก
ว่าบอกอ๋อนู่นน่ะผมเอาไว้ข้างล่างอยู่ตรงตรงเบาะไว้แถวบ่อน้ำอืม
ตำรวจก็ต้องเคลื่อนพลลงมาอีกนะฮะเคลื่อนพลลงมาก็มาพยายามตามหาน้อง
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ประมาณสักช่วงสิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะฮะ
ก็ลงมาตามหาน้องอีกด้านล่าง ก็ยังไม่เจออีก ปรากฏว่ามันมี ชายคนหนึ่ง
ก็บอกว่าเป็นญาติทางฝั่งแม่นะฮะเป็นน้าของน้องเนี่ยแหละ
บอกว่าเจอตัวเด็กอยู่ที่กระท่อมแห่งหนึ่ง อืมหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไปกันประมาณสามคนนะฮะ
ไปกันสามคนแล้วก็ไปเห็นว่ามีตัวน้องเนี่ยอยู่ที่กระท่อมแห่งนั้น
แล้วชายคนนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่กล้าที่จะเข้าไปไปหาน้อง อ่าไม่กล้าไปจับ น้อง
ก็เลยให้อีกสองคนเฝ้าไว้แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ย้อนกลับออกมาแล้วไปเรียกชาวบ้านกับตำรวจมา
หลังจากนั้นก็เลยกลับเข้าไปแล้วก็ไปช่วยตัวน้องได้ก็คือไปเจอตัวน้องจริง
คำถามถามว่าที่กระท่อมแห่งนั้นเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเคยไปดูกันหรือยัง
ปรากฏเขาเคยไปดูกันสามรอบแล้วนะ แต่แล้วไม่เจอ
แต่ไม่เจอ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็เลย สงสัยว่ามันต้องมีใครเนี่ยที่เอาน้องเนี่ยไปไว้ตรงนั้น
ก็คือหมายถึงตอนแรกอาจจะไม่ได้บูชาเจ้าป่าเจ้าเขาหรอกใช่ไหม
อันนั้นตอบไม่ได้ เพราะตอนนี้เป็นสิ่งที่ทางตำรวจเองแล้วก็ทางครอบครัวเองเนี่ยกำลังจับตามองอยู่ว่าเออ
ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวยงไปกับทางฝั่งของอาผะจริงเนี่ยอาผะน่าจะโกหกเรื่องของการที่จะเอาน้องเนี่ย ไปบูชายัน
น่าจะเป็นการอุ้มไปเพื่อการอื่นหรือเปล่า ซึ่งยังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ตำรวจกำลังดู เขาเรียกอะไรสิ่งเชื่อมโยงอยู่ นะฮะว่ามันจะเชื่อมโยงไปทางไหน
แต่ทางครอบครัวเชื่อว่าไม่น่าจะได้คนเดียวอันนี้คือช่วงวินาทีที่ทางกู้ภัยเขาได้ตัวน้องมาแล้วก็เอามาเนี่ยนะฮะ อืม เนี่ยนะครับ

ทุกคนไปรอเลยอะใช่ ทุกคนมีมือถือหมดแหละ
พี่เอถ่ายต่อดิ

โถ คือ

ตอนนี้แพทย์กำลังพาน้องกลับมานะ

สีหน้าของเราเยอะเลยลูก ใช่ลูกแล้ว ค่ะ ปลอดภัยแล้วนะแม่ อืม
พ่ออยู่ไหนเอ่ย ให้พ่อดูหน่อย ให้ พ่อดูด้วย ชิน่าใช่แล้ว ค่ะ น้อง
คุณผู้ชมได้ดูนะคะนี่คือภาพ ทีวีคุณนฤทธิ์นะคะได้ขึ้นไปติดตาม
แล้วก็เจอคุณพ่อถึงกับร้องไห้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดีใจอืม
แล้วก็ร้องไห้น้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะยืนยันว่าเจอตัวน้องจีน่าแล้ว
ดื่มนมหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็ยังมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะคะ
ตัวน้องจีน่าแต่ยืนยันว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
อยู่ที่บริเวณขนำบนหุบเขานะคะอะไรแกลูกไหม
จีน่า อืม อืมอ่านะครับ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะฮะ
ตอนที่ได้มีการ รู้ว่าน้องจีน่าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นะครับ
แล้วก็ปลอดภัยนะฮะเมื่อกี้ก็คือเป็นภาพ
เขาจะอยู่คนละที่กันนะฮะ ก็ในมุมของทางตำรวจเองตอนนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือมีประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่า ในมุมของคนที่ไปเจอคนแรกเนี่ยนะครับ
ก็คือที่อ้างตัวเป็นนายอย่างที่บอกไปเขาชื่อว่าจาบูสือ อ่า อืม อืม
จมูสือเนี่ยก็คือบอกว่าเป็นน้านะครับหลายคนก็เหมือนกับอืม
สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเจอตรงจุดนั้นได้
เพราะตรงจุดนั้นน่ะเคยมีคนไปเจอมาแล้วสามรอบ ไปดูมา
ดูมาแล้วสามรอบนะแต่ไม่เจออะไร นะครับแล้วปรากฏว่าจบูสือเนี่ย จ้ะ
บอกกับผมเองบอกว่าที่เขาผมก็ถามว่าแล้วคุณไปดูตรงนั้นทำไม
อืมทำไมถึงรู้อยู่ตรงนั้นอืมเขาบอกว่าหมอดูบอกเขาอืม
หมอดูบอกเขาว่าให้เขาไปดูทางนี้บ้าง เขาก็เลยไปดู อืม
แต่ในมุมกลับตรงจุดนั้นมันเคยมีคนไปดูแล้ว
สามครั้งไม่เจอ ไม่เจอ เขาก็เลยน่าจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยเหมือนกันนะฮะ
ต้องไปสัมภาษณ์หมอหมอดูอีกใช่ไหมคะ อ่าหมอดูเนี่ยหมอดูเนี่ยก็ต้องไปดูว่า
หมอดูมีจริงหรือเปล่าตามที่จบูสืออ้างหรือเปล่า นะฮะ
ต้องมีการไปไปตรวจสอบอีกหลายแง่หลายมุมเลยล่ะ อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะไม่ได้มีการทำคนเดียวก็คือกรณีของอาผะ
อืมก็คือเป็นขบวนการเลย คือไม่รู้จะเป็นขบวนการหรือเปล่า
หรืออาจจะทำสองคนสามคนอะไรยังไงหรือเปล่าหรือจะมีคนสั่งหรืออะไรไงหรือ
เปล่า อันนี้ตอบ ไม่ได้ แต่วัตถุประสงค์เนาะ อืม ไม่เพราะว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าน้องก็ดูแบบ ไม่ได้ ตื่น ตระหนกหรือ อะไรอะ อืม ไม่เป็นอะไรอะไม่มันควรจะเพลียมากกว่านี้เด็ก เด็กขวบนึงจะไปหาอะไรกินเองไม่เป็นอยู่แล้วมีกล้วยใบเดียวอะ แบบเหมือนมีคนอยู่ ด้วยอะอืม อ๋อแน่นอนเพราะ ว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทางทางคุณหมอที่เป็นนิติเวชท่านก็บอกเลยบอกว่ากรณีแบบนี้
ถ้าดูกายภาพของตัวเด็กแล้วเนี่ยดูเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนเพลีย
ถึงขั้นที่ว่าเดินไม่ได้อืมเออ

อ่อนเพลียไหมมีนะฮะแต่ว่าดูร่องรอยดูแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย
น่าจะเหมือนกับมีคนเนี่ยคอยดูแล ดูแล อืมมีคนคนคิดแบบ
คนอยู่ด้วย ใช่น่าจะมีคนที่คอยแบบให้ข้าวให้น้ำหรืออะไรมีคนอยู่ด้วย
เหมือนมีคนอยู่ด้วยดูแลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตอนที่อันนี้ตอนที่เขาให้น้ำเกลือน้อง
ที่ใส่ใส่น้ำเกลือน้องก่อนที่จะเอาน้องเนี่ยไปโรงพยาบาล ตรงตรงจุดเนี้ย โอ้ยลูก
ให้ให้ชาวบ้านออกไปก่อนเลยเพราะเดี๋ยวมาทางมันจะติดกันครับ
อะโอเคตรง นี้ก็ผ่านไปนะอ่าเนี่ยนะครับ โอเคอืม
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เจอจีน่าแล้วนะครับแต่เรื่องของการขยายผลต่อไป
เดี๋ยวต้องไปดูต่อครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครบ้างนะฮะ
ที่เป็นคนอุ้มน้องหายไป อืม อืม โอ้โห เด็กดูปกติเลยมากเลยแม่
เด็กดูไม่ตนกเหมือนมีคนอยู่ด้วย เราเราเห็นภาพคิดว่าจะนอนแบบโรยอย่างนี้
เด็กไม่เป็นอะไรเยอะอะ ใช่แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องเบลอภาพน้องแล้วนะครับ
คือเดี๋ยวหลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้ถึงได้มีการเปิดเผยใบหน้า
ตอนนี้ถึงก็ต้องบอกว่าตอนที่เปิดเผยใบหน้าคือตอนนั้นที่น้องหายไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่จะเปิดเผยเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้คนเห็นว่า
อเนี่ยน้องคนนี้เรามีเขากำลังตามหากันอยู่ แต่เมื่อเจอแล้วเนี่ย
คือด้วยเรื่องของ สิทธิคุ้มครองเด็กเนี่ยนะฮะ
มันก็ต้องมีการเบลอหน้า อันนี้ถูกแล้วนะครับ อืม
คือไม่สามารถเปิดเผยได้หลังจากที่เจอตัวแล้ว เนี่ยนะฮะ อืม อืม
ดีใจเนาะแม่เนาะ มันติดตามข่าวทั้งวันนะแม่วันนี้ อืม ครับ
คือพ่อแม่ดีใจมากอืมเพราะตอนแรกเนี่ยคือเขาก็หมดหวังอะ
หายไปสี่วันอะอืมสี่วันนี้คือใจหายใจหาย
รู้จะหายยังไงแล้วเอาตรงความเชื่อที่เขาเชื่อที่ว่า
คือคือถ้าเกิดลองลองไปไล่คิดดูดีดีคิดดูนะ อาผะบอกว่าเอาเด็ก
ไปไว้บนหน้าหน้าถ้ำเพื่อบูชายันค่ะอืมอ่า
แล้วเอากล้วยไว้ให้ลูกหนึ่งถ้าเป็นอย่างอาผะพูดจริง
โอ้เด็กตายไปแล้วล่ะ เด็กตาย ถูกไหม
ไม่แล้วต้องตะเลิศด้วยนะ นั่นแสดงว่าต้องมีคนที่ดูแลเด็กอยู่อีก
ใช่ ไม่งั้นเนี่ยสี่วันเด็กไม่อยู่ในสภาพนี้แน่
อันนี้ให้กลางวันนะกลางคืนนะเด็กอยู่ไง ไม่ร้องร้องไห้เตลิดเดินไปเรื่อยแล้ว
และกระท่อมนั้นเนี่ยเขาก็เดินไปดูแล้ว เพราะมันอยู่จุดที่แบบสามารถคนจะอยู่ได้
มันต้องมันน่าต้องเจอถ้าจะอยู่ตรงนั้นต้องเจอแล้วอะอืมอืม
มันเหมือนแบบมีคนจงใจเอาน้องไว้ตรงนั้น แต่ก็อยากรู้จุดประสงค์เนาะ
ถ้าทำเป็นทีมจริงแบบที่สงสัยอยู่เนอะว่าเอาไปทำไม
คือคือคือไม่รู้จะทำเป็นทีมหรือไม่ทีมแต่ว่าเขาเชื่อว่าไม่น่าจะทำคนเดียว
ตอนเนี้ย อืมมา เลี้ยวมาหน่อยนะคะมาดูยอดโควิดที่ติดเชื้อเพิ่มหน่อยนะ
วันนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ
หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย ยอดผู้ติดเชื้อนะคะ ยืนยันสะสมนะ อันนี้นะ
หนึ่งล้านสามแสนแปดพันสามร้อยสี่สิบสาม รายนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยเพิ่มนะ
หายป่วยเพิ่มนะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
สองร้อยยี่สิบแปด ราย แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ อืม นะคะ
สำหรับนายแพทย์ธีรวัตร เหมาะจุฬานะคะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า
ในกลุ่มเด็กเนี่ยควรจะได้รับวัคซีนทั้งหมดเลยนะครับแต่มีเอ่อ
ข้อควรระวังอย่างสูงในกรณีวัคซีนไฟเซอร์เกี่ยวข้องกับ หัวใจอักเสบที่พบในกลุ่มอายุน้อยเนี่ยนะคะ
อายุกลุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะการฉีดวัคซีนเชื้อตายสองเข็มเนี่ย
น่าจะเป็นความปลอดภัยที่จะได้มากกว่าหลังจากนั้นก็จะฉีดกระตุ้นต่อด้วยวัคซีนอื่นก็ได้นะคะ
โดยวิธีฉีดก็เหมือนที่เราทราบกันว่าเข้าไปในชั้นผิวหนังทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็การควบคุมสายพันธุ์ต่างเนี่ยก็จะปลอดภัยกว่าด้วย
ก็คือหมายถึงว่าเด็กๆเริ่มฉีดได้แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย มีอายุที่จำกัดอยู่เหมือนกัน
นะคะค่ะสำหรับโควิดในวันนี้
มีการค้นเจอแล้วล่ะในเอเชียเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติ
ไอไวรัสสายพันธุ์มิวเนี่ยเข้ามาหรือมีเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ย คือเรื่องหนีภูมิคุ้มกันฮะ เพราะว่าจะมีการกลายพันธุ์ที่เขาผสมผสานกันระหว่างเบต้ากับอัลฟา ข้อมูลล่าสุดเนี่ยทีมวิจัยในญี่ปุ่นเขาเปิดเผยว่าไวรัสสายพันธุ์นี้ อาจจะหนีภูมิได้พอๆหรือดีกว่าเบต้าของแอฟริกาใต้ด้วย จากข้อมูลทีมวิจัยเนี่ยพบว่ามิวเนี่ยหนีภูมิจากซีรั่มของผู้เคยติดเชื้อได้
เบต้าได้ แปดจุดสอง เท่าแล้วก็หนีภูมิจากซีรั่มของคนฉีดเอาอย่างนี้ไฟเซอร์ไฟเซอร์ที่ว่าแรงๆเนี่ย เขาสามารถหนีภูมิจากซีรั่มของคนฉีดไฟเซอร์ได้สองเข็มเท่ากับ เจ็ดจุดหก เท่าเบต้าได้ หกจุดสาม เท่าเนี่ยแต่ขณะเดียวกันทำไมเขาถึงกลัวไอ้สายพันธุ์มิวกันเนี่ยเพราะเขาบอกว่าไอ้การกระจายตัวของมิวเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ยังห่างไกลจากเดลต้ามากทำให้เรื่องประเด็นการแพร่กระจายของมิวในกลุ่มประชากรเนี่ย มันไม่น่ากังวลมากนักถ้าสมมุติจะพูดจริงๆเนี่ยนะครับแต่จากข้อ
ปุ่นเผยแพร่ออกมาเนี่ยทำให้มีคำถามที่อยากจะติดตามต่อคือในประเทศที่มีภูมิคุ้มกันต่อเดลต้าสูงมากๆเนี่ยอย่างอินเดีย อินเดียเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อเดลต้าสูงมากๆเนี่ยจะมีโอกาสที่มิวจะเข้าไปหนีภูมิแล้วก็สร้างปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือปัญหาที่คนกำลังอยากจะได้กันอยู่ข้อมูลตรงนี้ครับจะมีความหมายเพราะช่วงหนึ่ง
แล้วก็แพร่กระจายไวภูมิต่อเดลต้าเนี่ยจะมีมากไวรัสตัวที่จะมาแทนตัวที่หนีภูมิจากเดลต้าได้ดีแล้วก็มีการแพร่กระจายไวในระดับหนึ่งด้วยมิวอาจจะได้คุณสมบัตินี้จากอัลฟามา ดังนั้นมิวจึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องจับตามองดีๆเลยอันนี้คือสิ่งที่เขา เตือนกันนะฮะ อย่าให้มิวเข้ามาแค่นั้นเอง อืม อืม ค่ะ ก็อย่างที่คุณหมอธีรวัฒน์เหมะจุฑาบอกนะคะว่าเด็กควรจะเริ่มฉีดได้แต่สิ่งที่ควรระวังเช่นกันก็คือหมายความว่าฉีดเสร็จแล้ว
ของเบาวีเขาได้มีการโพสต์แจ้งข่าวร้ายในวงการลูกทุ่งว่า ธันวาราศีธนูเจ้าของเพลงดังมากมายไก่ตาฟางสิบเอ็ดรอดอกบเท่าเนี่ยได้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อตอน
ห้าทุ่มนะฮะก็มีแฟนเข้ามาแสดงความเสียใจกันมากมายแล้วก็อะไรถึงการจากไปของนักร้องดัง
จนสุดท้ายครับบ่าวีได้โพสต์เพิ่มเติมว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวพี่ธันวาที่เหลือพวกเราจะดูแลกันนะ
ทุกคนรักกันและทำให้กำลังใจกันขนาดที่เฟซบุ๊กของธันวาราศีธนูก็มีคนเข้ามาแสดงความอาลัยมากมายฮะ
โดยครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจที่วัดท่าสุงอำเภอบางไซจังหวัดอายุทยา
ทั้งนี้ก่อนเสียชีวิตเนี่ยธันวาเขาได้โพสต์ข้อความสุดท้ายถึงทีมงานไก่ตาฟาง
ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยอีสานนะฮะของคุณธันวาเองเนี่ยเขาพร้อมขอบคุณอบจปฐุมธานีที่ช่วยเหลือในการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มให้กับพนักงาน
แต่ยังไม่มีความแน่ชัดว่าไอ้เจ้าตัวเจ้าตัวเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วหรือยังก็ยังไม่มีใครบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ฉีดวัคซีนหรือยัง
แต่ที่ร้านเขาอะเขาได้ฉีดชิโนฟาร์มกันแล้ว นอกจากนี้ยังได้โพสต์ข้อความสุดท้ายถึงลูกทั้งสองคนคือน้องน้ำโขงแล้วก็น้องแผ่นดินเนี่ย
ปลาร้าก็คือเขารู้ตัวเองหมดเลยว่าเขาจะไปแล้วอะ
ก็มีการโพสต์ถึงลูกอะนะก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณนะ
สำหรับอาหารที่ลูกทำให้คือแจ่วปลาร้านึ่งไข่ข้าวเหนียวทอด
ซึ่งธวาบอกว่านี่คือกับข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกฮะ อืม

เดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
เอาจริงเครื่องดื่มตอนนี้เริ่มมีกัญชา

ชากัญชามันเริ่มเป็นคาเฟ่กัญชาแล้ว

จริงแล้วตอนนี้แต่ที่โอเคล่ะกัญชาอาจจะแบบไม่ได้แพร่หลาย

มันยังไม่ได้ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กระท่อมเนี่ยมันฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

นางสาวพนิดาปารักวงณอยุธยาเนี่ยเขาเปิดขายใบกระท่อมผสมค็อกเทล อุ้ย อุ้ยได้
หรือน้ำกระท่อมปั่นไร้แอลกอฮอล์ในตลาดชินตากาเดนนะครับ
เพราะใบกระท่อมส่วนใหญ่นี่เขาจะปลูกกันที่ภาคใต้

แต่เจอการคุมเข้มเรื่องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ไหน น้ำใบกระท่อมไง น้ำทำอะไรอะ
ข้าวต้มเหรอ อุ้ยนี่ ชุบแป้งทอดไง ชุบนะเห็นไหม ใบกระท่อมทอดกรอบอืม
แต่วันนี้ไปอุดรก็จะเริ่มมีหมูยอกัญชาแล้วนะ

กับมดดำแล้วพอกินเข้าไปแล้วมันเมาไหมอย่างเงี้ย
มันดีด มันจะมีกำลังพละกำลังไง มันจะดีด
เขาบอกว่ายิ่งตากแดดยิ่งหูทำงานดีเลย
แล้วมันจะอร่อยไหมอะ ไม่รู้แต่อยากเนี่ยอย่างอย่างเงี้ย

ใบเล็บครุฑชุบแป้งทอดไปอะไรอย่างนี้เนอะ
ไม่แต่ตามโอมากาเซเขาก็เริ่มเอาใบกัญชามาทอดเป็นเทมปุระกันแล้วนะ

โหไฮเปอร์เลยนะ

นี่เห็นไหมล่ะนางเสิร์ฟเห็นไหมล่ะเป็นแก้วเห็นไหม

คือมันหลังจากที่แบบว่าเมื่อก่อนเขาขายเหล้า

แล้วเขาก็โดนคุมเข้มเรื่องห้ามขายแอลกอฮอล์

เมื่อทราบข่าวว่าเอาละพืชใบกระท่อมเนี่ยถูกกฎหมายแล้ว
ก็หันมาเปิดค็อกเทลน้ำกระท่อมอย่างอ่อนอย่างอ่อนนะครับ

โดยนำใบกระท่อนมาผสมอะไรบ้าง
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
มีห้าเมนูนะฮะท่อมเบอรี่

ของใบกระท่อมได้เนี่ย เขาขายกันแก้วละสามสิบบาท ส่วนเมนูอื่นเนี่ยตัวเองก็คิดว่าเอาละไหนๆก็ไหนๆละใบกระท่อมทอดกรอบใบกระท่อมทอดกรอบก็จานละสามสิบบาท

ซึ่งกว่าจะค้นเจอสูตรใบกระท่อมเนี่ยนะ
เขาบอกเขาต้องลองผิดลองถูกอยู่หลายรอบเลยล่ะ
จึงไม่เผยสูตรสูตรนี้ใครลองไปฟังเขามีเสียงไหมฮะ

มีไม่มีไม่มีแต่เมื่อกี้พอเห็นชุบแป้งทอดนี่อยากกินนะเนี่ย

มันยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปอีก

มันก็เป็น มันน่าจะเป็นยาแหละเพราะเขาอนุมัติแล้ว

หรือแพทย์สมุนไพร ถ้าคุณมาทำผลิตภัณฑ์อย่างยานู่นยานี่ยาแก้ปวด
คุณต้องขอออยก่อนแต่จริงแล้วเนี่ยมันมีแพทย์พื้นบ้านที่มันเป็นตำรับยาเนี่ย
ของคนใต้เขาเขียนมาหมดแล้วว่าตัวนี้มันจะต้องใช้ยังไงอะไรยังไง
ใบอ่อนแค่ไหนใบอ่อนกี่เดือนเขามีตำรับยามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แต่แค่ตอนนั้นคนมันไปใช้ในการเมาเขาก็เลยไม่ให้ใช้
แต่จริงทั้งกัญชาแล้วก็ใบกระท่อมเนี่ยมันคือยา เขาก็เลยบอกว่าให้แก้กฎหมายเนี่ยเพื่อมาให้เป็นยา
อันนี้คุณผู้ชมว่าทอดแล้วอร่อยมากค่ะคุณหนุ่มอย่างนี้ เขาบอกทอดแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เหรออร่อยเหรอ อืม อร่อยเหรอ
พระมหาภัยวันหน่อยดังเหลือเกิน อะมานะครับ คือจะมีเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
รวมศัพท์ยอดฮิตสุดอะไรวะสุดตาช ตาช พี่หนุ่มออกเสียงตามหนูตาช ตาช
ต้องออกเสียงอย่างนี้หนุ่มตัชไม่ได้มันคนจะไม่เก็ตต้องตัช ใครเป็นคนพูดตัชตาพระเหรอ อ๋อเหรอ ก็นี่ไงไปศัพท์ใหม่ของ
ดีเลิศใช่ไหม คือมันจะเหมือนคำว่าประทับใจ ประทับใจประทับจิตประทับใจคือคำนั้นคือ

ยอดฮิตนะฮะของทางพระมหาภัยวันมา
เริ่มมาจากพศเนี่ยมาจากพระสงฆ์ อ่า พระสงฆ์ใช่ไหม

พศคือพระสงฆ์ เนี่ยอะ
นี่นะฮะ เอ่อ จ้ะ
สภาพเป็นวลีติดปากของพระมหาภัยวันซึ่งมีความหมายในตรงก็คือตามธรรมชาติ
วสท วัดสร้อยทอง คือ
น้องนะ เป็นคำศัพท์ที่มาจากพระมหาเทวีเจ้ากับแม่หญิงลี
เอาปากกามาวงหมายถึงระบุจุดหรือตำแหน่งที่จะไม่ถูกต้อง
ตะตาตาชตาช
ตัชต้องกระแทกเสียงท้ายด้วย
หมายถึงประทับใจสุดยอดดีงาม
ย่อมาจากคำว่า touch มันเป็นตัชไปได้ไงวะ ก็คือ ถ้าเกิดเราพูดเสียคือทัชใช่ไหมคะแต่คือด้วยความเป็นกระเทย ก็งงอยู่เนี่ย

เขาก็จะพูดแบบตัชอย่างนี้

เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าสู่สุขติหรือเสียชีวิต

หรือกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
จึ้งหมายถึงดีมากเลิศ
ไม่มีที่ติจึ้ง มันจึ้งมากคุณแม่คือจึ้งคือแบบ

วันนี้คนก็ส่งเค้กให้ท่านจึ้งมากไหมคะ
อึ้งแน่เลย แกงแกงหม้อใหญ่ หมายถึงแกล้ง ค่ะ อันนี้แกงหม้อใหญ่รู้
หลอกให้เชื่ออย่ามาเก่งกับ อย่ามาเก่งกับหนุ่มนะ อย่ามาเก่งกับ
คือวงเล็บก็คือเอาชื่อพี่หนุ่มไปใส่อย่ามาเก่งกับ
อย่ามาเก่งกับฉันนะ อย่ามาเก่งปลาทองอะไรคือวะ ฮะ ไม่รู้ไม่เคยดูเลย
พูดตรง มาจากประโยคยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นหมายถึงอย่าท้าทาย
ส่วนคำว่าปลาทองนั้นไม่มีความหมายแต่เป็นการแต่งเติมเพิ่มอรรถรส
บ้ง บ้งอันนี้ได้เคยได้ยินก็คือเหมือนกับพังหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหม บ้ง
ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะหมายถึงไร้จุดตำหนิจับพิรุธไม่ได้
ธรรมะเป็นคำเพี้ยนมาจากคำว่าธรรมะ เอื้อยอ้ายเป็นตัวละครเรื่องประบูทอง
ใช้แทนพระมหาสมปองและพระมหาภัยวัน โอ้ ต้องไปเรียนรู้เขาเนี่ยฮะดูท่านลงนะอะ
นี่ไงบอกไม่มีขายของเขาบอกพระขายของได้ด้วยเหรอวันนี้ไม่มีขายของ
มีแต่จะมาขอบคุณวันนี้ไม่มีขายขำมีแต่จะมาฝากธรรมะแง่คิด คำคม
คำคม ฝากถึงพศสมปองด้วยว่าบ้งยังไงก็คือบ้งนะพี่นะ อืม
คือคำศัพท์ไหม อย่ามาเก่งกับอาตมานะโยมปลาทอง หมายถึงใครมา ใช่
ยมทองคือใคร ที่จริงอะ ปลาทอง ปลาทองคือมันก็จะเหมือนเป็นคำแทนคนคนหนึ่ง

ใส่เสื้อตัวนี้เขายังบอกว่าเป็นเหมือนมดดำแล้ว

จะบอกให้นะเสื้อตัวนี้มดดำเนี่ยซื้อให้
ถ้าพวกหนูมาเห็นว่าพี่หนุ่มเสื้อตัวนี้พี่หนุ่มใส่แล้วมันดูตัชมากเลยค่ะอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรวะ
ฉันยังไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้เลยอะ เออก็จริงมั้ง ก็ขอยอมโบราณต่อไปดีกว่าฉันว่าพระสงฆ์บางทีดูแล้วก็ ก็แม่เป็นกระเทยโบราณไง โบราณวะ แม่ก็เห็นไหม

ใช้ความสามารถคือใช้ความสวยเล่นเกมให้เก่ง

กันใหญ่แล้วหรือเปล่า เอาตรงตรงมันก็สองคนสองแง่สองงาม ว่ากันไป
ถ้าพูดจริงเมื่อวานที่ เถียงกันให้จบอะ
มันไม่มีทางจบเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เรื่องนี้เขาบอกโอเคมันคนเขาก็พูดถูก
ให้แบบว่าพระที่เอาใบลานมาวางไว้อยู่ข้างหน้า
ถือตลปัดเทศมันจะมีคนนั่งดูสักกี่คน
ก็ใช่ไงมันเปลี่ยนยุคแล้ว

แต่วันนี้โป๊ปโป๊ปเขาก็บอกว่าโป๊ปก็น่าพูดเหมือนกันนะ
โป๊ปเขาก็เอาพุทธธรรมนายของพุทธเจ้ามา
พระสงฆ์จะทำให้เสื่อมเสียอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นแบบว่าสองแง่สองงามของคนแบบว่า
มีสองมุมมองอย่าไปสองแง่เรียกสองมุมมอง
อย่างฉันอาจจะแบบโบราณอย่างที่อีแจงจี้พูดอะ

แต่เมื่อวานฟังท่านพยอมพูดก็ดีอีกนะ
บอกว่าเออแบบอะไรที่เกินไปอันนี้ไม่ใช่ว่าถึงขั้นตักเตือนไม่ได้
แต่ถ้าวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะทำให้ทุกคนมีธรรมะขึ้นมามากขึ้น
อะไรที่เกินก็เดี๋ยวจะตักเตือนแก้ไขได้

นี่ไงคุณคุณอะไรโมโตจีพีเหรอโมโตจีพีเขาบอกว่า

ใช่ ใช่ไหม เออเนี่ยคุณ ใช่
คุณโมโตโมโตจีพี
แต่คือเขาก็เติมปลาทองเข้ามาให้เหมือนแบบ

น่าจะว่าคนที่ความจำต่ำ

เอาเสื้อที่มดดำซื้อให้มาไปหามาอีกแล้ว
น้องหนุ่มแต่เสื้อน้องหนุ่มดูจากในจอก็ ดูพญาไหม

ก็นางซื้อให้อะแล้วพอไม่ใส่นางก็บอกว่า
มึงจะใส่ตอนเมื่อไหร่อีกชาติหน้าหรือไง

ไม่ก็ฉันชอบยี่ห้อเดียวยี่ห้ออื่นฉันก็เฉยอะ
ไม่ซื้อมาให้ไม่ใส่ก็ด่า

ชอบจริงมันเป็นแบบ ไม่แล้วพอใส่ ก็ด่าอีก

แต่ตัวเองเป็นคนซื้อให้แล้วพอใส่ก็ด่า
ไม่ใส่ก็ด่ากูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เหมือนผัวเมียอยู่กันมานานอะเนอะอะไรก็ไม่ดี

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบรกสามเขาให้ดูเดี๋ยวดู
สลับกันสลับกันเอามาขอข่าวนี้นิดนึงนะคะ
นายแพทย์ธเนธไกรนัยระวิวงศ์
ใส่สองชั้นไหวใช่ไหมแมสอะ ไหวนะ ไหวค่ะ แต่แต่นามสกุลอ่านยากจริงๆ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะคืออย่างนี้
เขามีคลินิกคลินิกหนึ่งแถวลาดพร้าวอะค่ะเขาเนี่ย
มันเป็นการไลฟ์สดเนี่ยผ่านเนี่ยดูจากในทีวีเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแบบนี้นะคะเพราะว่าการ
ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วนเนื่องจากการไลฟ์สดลักษณะดังกล่าวเนี่ย
จะมีการแอบแฝงโฆษณาหรือมีการแสดงภาพที่ไม่เหมาะสม
โดยที่พนักงานเจ้าหน้าที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องของคลินิก
มาให้ถ้อยคำนะคะที่กรมสบสนะ
ก่อนจะดำเนินการลงโทษตามกฎหมายนะ
โดยการกระทำดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมาย
พระราชบัญญัติสถานพยาบาลพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดมาตราสามสิบ
ในฐานะโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุมัติ
และโฆษณาโดยใช้ข้อความเสียงหรือภาพอันเป็นเท็จ
โอ้อวดเกินความเป็นจริง
จึงน่าจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญ
เกี่ยวกับการประกอบกิจการสถานพยาบาล
จึงมีโทษทั้งจำและปรับโอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจึงขอเน้นย้ำให้สถานพยาบาลเอกชนทุกแห่ง
ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
หากพบว่าผู้ให้บริการหรือผู้รับบริการทำการไลฟ์สด
ระหว่างการรับบริการเนี่ยจะมีการห้ามปรามก่อนนะทักท้วง
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกก็จะเรียกเข้ามานะคะ
กรณีที่ปล่อยประละเลยสถานพยาบาลต่าง
หมายถึงสถานที่นั้นทำการผ่าตัด
แล้วให้คนที่มาทำให้เขาทำถ่ายเหมือนไลฟ์สดอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้ก็ถือเป็นความผิดด้วยนะคะ
เพราะว่าถือว่ายินยอมให้บุคคลอื่นโฆษณาในสถานพยาบาลของตน
เหมือนทำแทนว่าอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีความผิดในฐานะละเมิดด้วย
ก็ถือว่าละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะ
ก็ผิดจัญญบันทางการแพทย์อีกด้วยนะว่าอย่างนี้
ในระหว่างที่พี่ผัดไทยอ่านอยู่เนี่ย
ผมก็เข้าไปดูในในทวิตของข่าวใส่ไข่นี่มีการแฮชแท็กข่าวใส่ไข่มานะครับ
ดเขาเป็นคล้ายๆกับยูทูบเบอร์แหละ สไปร์ไงสไปร์ยูทูบเบอร์ เขาก็คือจะพูดคำเขาก็จะมีคำใหม่คือคำแบบกระเทยเมาส์มอยกับแม่นึกออก แต่เขาบอกว่าพระพศไม่เคยพูดคำนี้
คือเขาจะมีอย่างพระเขาก็จะโพสต์บ้างอะไรบ้างที่

เป็นคำศัพท์ใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับพระพูดอย่างเดียวถูกไหม
ค่ะแต่คือมันจะมีการคอมเมนต์กันในแบบของท่าน
ในในเฟซบุ๊คของท่านว่าจะมีการ

ยุคพี่อะโคตรฮิตเลยคำไหนแล้ว

ใช่ป่ะ จะบ้าเหรอเจี๊ยบ

คุณทันไหม เฮ้ยจริงดิ อยู่ไปก็ไลฟ์บอย ก็ไลฟ์บอย

ห้าสิบสี่ เอ้ยทันทัน
ไม่ทันรุ่นมะดำมาจ้าบแล้วอะ

เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยงงมากเลย นึกว่าจะแบบว่าไป
เด็กคุณยายกับแม่ผมนั่งเล่นไพ่ตองกันไง
แล้วเวลาแบบผ่องกันผ่องอะไรอย่างนี้ก็

ก็มี จริงๆมาดำอะไรแม่ โอเคนั่นแหละ

มันไม่ทันก็มาทันอะถ้าจ้าบเจิบอะไรอย่างเงี้ยยังพอรู้จัก อืมมะทันไหมมะ เออ
โคตรมะเลยมดดำ เออมดดำไม่ทันมาเหรอใครทันอย่างมะจังอะมะจังช่อง

จะบ้าเหรอเจี๊ยบ อืม
ตัดผมตัดแต่งทรงผมให้เพื่อนรักด้วยกันท่าทีช่ำชอง โอ้ยมือไม่สั่นด้วย
เนี่ยนะฮะดูสิฮะ อ่า ซึ่งคุณยายที่นั่งให้เพื่อนตัดผมก็พูดว่า
มันบ่มีช่างเด นะ มันบ่มีช่างเด ฟัง น่ารัก
มันบ่มีหมอสั้นดีละ บ่ มีสร้างดีละ กันมาหากันตัดแก้กันไปนะ นี่นะ มันเฮี้ยน บ่มีโหมีทรงแล้ว บ่เอาส่ง คือเข้าดอก นี่นะ อ่า
เห็นไหมล่ะ
นี่นะครับก็คือคนก็เข้าไปดูกันหกแสนเจ็ดแสนคนนะ เออเนี่ยอย่างเมื่อกี้
เนี่ยแกก็จะเป็นอย่างนั้นแต่มันก็แอบดูน่ารักกว่าทุกวันนี้
คุณทันเหรอคุณอยู่ยุคสมัยคุณเฟิ่งเฟิ่งสติเฟื่องเหรอ ไม่แล้ว

นั่นแต่คนที่พูดตอนนั้นน่ะก็คือคุณเทิงสติเฟื่อง

มันยังใช้มาถึงทุกวันนี้เลยอะอืม
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
ที่ข่าว เชื่อไหมว่าพี่ใจพี่ใจร้อนเหรอ ไม่ใจร้อน เห็น
เห็นน้องนับมา ต่อต่อต่อ
เชื่อไหมว่าในระหว่างที่พักเบรกเนี่ยแล้วเข้าไปดูทวิตเตอร์นะ
ก็มีแบบน้องเนี่ยเขาก็ส่งมา

ก็บางคนน้องน้องตันเปล่าหรือน้องอะไรไม่รู้เมื่อกี้บอกบอกว่า
เหมือนฟังพ่อมานั่งเล่าเรื่อง ศัพท์วัย รุ่นให้ฟังให้ลูกๆฟังศัพท์โบราณ
มีบางคนบอกว่าช้าไปต่อยก็มี
ช้าไปต่อยเนี่ยก็มีนะแล้วก็มีแบบเสร็จโกอะไรอย่างเงี้ยนะ

เดินมาก นะ แล้วเมื่อกี้อะไรนะที่เราพูดกันอยู่อะ เออ เดินอะไรคะ

ไม่ใช่อะไรนะไอ้พระเจ้าจอร์จโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก

แล้วก็กิ๊บเก๋ยูเรก้าคิคุอโนเนะ

พูดแล้วอยากย้อนกลับไปเลยอะ
แต่สนุกนะเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนสนุกจริง เมื่อก่อนสนุก

เมื่อก่อนมันสนุกเนอะคือคือลองลองย้อนกลับไปดิ
น้องๆที่กำลังเล่นทวิตเตอร์หรืออะไรเงี้ย
สมัยก่อนพวกพี่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเล่นนะ
สมัยก่อนเนอะไม่มีทวิตเตอร์ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ

เออมามาค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

อุ๋ยภาคภูมิเนี่ยนะฮะแห่งไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยเขาก็ส่งมาบอกเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ มีการเขียนไว้บอกว่าห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมน้ำต้มใบกระท่อม
อาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบแก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
หญิงมีคันหรือหญิงให้นมบุตรหากฝ่าฝืนนะฮะมีโทษนะครับกรณี กรณีมีการขายในสถานศึกษาหอพักสวนสาธารณะสวนสัตว์หรือสวนสนุก
หรือขายโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เนี่ยนะครับ อืม
ห้ามผู้ใด บริโภคใบกระท่อมหรือน้ำต้มใบกระท่อมที่มีปรุงผสมกับยาเสพติดให้โทษอันนี้เหมือนกันนะครับ
แต่โดยหลักรวมแล้วเนี่ยนะฮะก็ ต้องเป็นไปตามกฎของเขา เขาจะมีกฎของเขาวางเอาไว้นะครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วการจะขายใบกระท่อมเนี่ยต้องมีใบอนุญาตด้วยเหมือนกัน
นี่มีคนบอกนะบอกว่ารุ่นพี่หนุ่มนี่ต้องพกไม้ทีเหน็บลอตติ้งใช่

แล้วก็เออแล้วก็ลอตติ้งปากกาลอตติ้งเมื่อก่อนต้องเหน็บ
แล้วพี่โดนโดนตบกระบานแล้วเอารถติ้งไปเนี่ยหลายหลายแท่งเลย

การลอตติ้งบางทีแบบเมื่อก่อนใครมีลอตติ้งเหน็บอย่างนี้มันจะเท่

เสร็จเดินเดินไปก็โดนแบบว่าบางทีก็โดนแบบพวกแบบเหมือนกับตั้งกลหรือโดนอะไรอย่างเงี้ย

จะใช้ทำไมกูใช้นี่ดึงไปเลย
ตบหัวขมัมอย่างนี้เลย

ว่าสู้ไม่สู้อะไรสู้ก็ตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เป็นสมัยนี้ก็ถกแขนเสื้อฉีดวัคซีนค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดนะพบใหม่พรุ่งนี้นะครับ